เดี๋ยวขอถอนหายใจนิดนึง เหนื่อยมากกับการเล่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ต้อง
เอาเป็นว่าเราไปหาอะไรอร่อยทานนะโดยเฉพาะสายหวานจะพาไปทานขนมโบราณที่ดิฉันเชื่อว่าหลาย
อาจจะไม่เคยได้ยินชื่อว่าแต่มันชื่ออะไรไปไปทานกันค่ะเฮ้ยอ้าวดูก่อนดูหน้าตามันก่อน
มันคุ้นอยู่นะ เออจริงเปล่าคุณชนะไหนคุณลองเอ่ยชื่อมาซิว่ามันชื่อขนมอะไร อ่าเต๋าเป็น เหมือนเหมือนขนมเต๋าอะ เออ แต่เต๋าใหญ่ มันก็ไม่เต๋าซะทีเดียวมันจ
มันต้องเต่ามันต้องกลมเป็นจตุรัสไหม

เอาเดากันไปเอาอย่างนี้เฉลยแล้วกัน

มันคือขนมกล่องไม้ขีด

ไม่เคยได้ยิน ดิฉันก็เหมือนกัน เออเนี่ยต้องไปถามเจ้าของร้านกันค่ะ เคยอะ
คุณธัญรัฐเจริญแก้วอายุยี่สิบสี่ปีเป็นเจ้าของขนมกล่องไม้ขีดนี่แหละ
เธอบอกว่าปกติแล้วนะจะขายขนมเบื้องตามตลาดนัดทั่วไป
แต่ช่วงนี้เจอพิษโควิดตลาดเปิดไม่ได้รายได้ก็หดหายนะคะ
ก็คิดต้องสู้ล่ะทำอะไรขายดีเหมือนช่อเข้าข้างค่ะ
เพราะว่าไปคุยกับสามีสามีบอกนี่ไงที่บ้านเนี่ย
มีสูตรขนมโบราณที่ตกทอดมาจากรุ่นคุณปู่คุณย่าพอดี
ก็เลยนำมาทำเป็นขนมหน้าตาแบบนี้ชื่อว่ากล่องไม้ขีด
แต่จะขายแบบดั้งเดิมธรรมดาธรรมดาออริจินัลเนี่ยมันธรรมดาไป
กลัวไม่น่าสนใจก็เลยทำวิธีการเพิ่มไส้เข้าไป
เนี่ยเห็นไหมสีเขียวเนี่ยสังขยานะหรือเป็นปูอัด
เป็นไส้กรอกใบเตยหรือจะเป็นนมสดใส่เข้าไปแบบนี้เลย
แล้วก็ราดแป้งทับลักษณะคล้ายเหมือนโอปัญญากิขนมครกอะไรประมาณนั้นเลยล่ะ
คล้ายแบบขนมขนมเขาเรียกขนมไข่ของต่างประเทศที่เป็นรูปเหมือนข้าวโพดอะ
โอ้หนู กินน่าอร่อยมากเลย
กินไปกี่ชิ้นแล้วลูก อุ้ยอร่อยค่ะ ครับ มีโชว์ไส้ด้วยเห็นไหม
เชื่อไหมคุณพอเขาโพสต์ขายในเฟซบุ๊กนะโอ้โห วันวันหนึ่งมีออเดอร์เข้ามาเกือบร้อยกล่องอะค่ะ
อุ้ยอร่อยดูดู โอ้ยน้องกินยั่วแบบนี้
น้องบอกว่าไม่แบ่งหรอก น่ารักน่ารัก
บัดบ๊อบเลยทีเดียวเอาใครไม่อยากที่จะแย่งน้องนะคุณไปหาซื้อเอาเองเลย
แพงไหมแพงไหม ถูก ชุดละห้าสิบบาทคุณชนะ เออได้หลายชิ้นอยู่นะ
เก้า แปด เราเอามาบอกกันแหละเผื่อว่าใครอยากจะต่อยอดสร้างธุรกิจแบบนี้เหมือนกัน
เผื่อว่าใครที่ประสบปัญหาเหมือนกันเห็นเขาเป็นตัวอย่างแล้วก็ไปทำบ้างก็ได้
ทำในแบบที่เราถนัดนั่นแหละนะคะแต่ถ้าใครอยากจะอุดหนุนก็ช่วยกันไปได้เหมือนกันนะคะ
ผมว่ายุคนี้สมัยนี้จะขายอะไรเนี่ยนะฮะมันก็ต้องมีเอกลักษณ์ แล้วก็ไม่ซ้ำแบบใคร ใช่
ก็จะได้รับความสนใจเป็นพิเศษลองกันดูนะครับ